คุณผู้ชมคะจากดราม่าพี่เลี้ยงนางงามที่แฝงตัวอยู่ในกองประกวด
แล้วตกลงชะตาของน้องนางงามคนนี้จะต้องไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ
เมื่อวานนี้แชร์กันเยอะเลยนะกับคลิปการกึ่งแถลงแหละนะสำหรับแม่ทัพใหญ่

ชุมทุกเม็ดทุกช็อตคุณรู้กลยุทธ์ของกองทั้ง
วันนี้มาเปิดตัวว่าเป็นผู้จัดการน้อง
และวันนี้ก็ไม่เอ่ยชื่อด้วยค่ะ
และวันนี้ก็ไม่มีการปลด

เพราะน้องก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่น้องบอกมา
ก็คงจะต้องดำเนินการ
ก็คือไม่มีชื่อน้องอยู่ในการแข่งขันอีกต่อไปอะค่ะ
เพราะว่ามันพี่ตอบ

คนไม่ได้ และอย่างที่ทุกคนทราบ

เอมยืนกอดคอกันกับ

เตรียมเดินหน้าฟ้องร้องกองประกวดหรือ